เดินทางท่องเที่ยวกันเยอะนะนี่ก็เตือนกันหน่อยกันแล้วกัน
มีเหตุการณ์ล่าสุดนะครับที่จังหวัดระยองนะครับ
มีกลุ่มรถจักรยานยนต์เนี่ยเข้าไปกันยี่สิบกว่าคัน ค่ะ
แต่คันแรกแรกเนี่ยห้าคันเนี่ยไปพุ่งชนท้ายรถหกล้อ
ทีนี้คันหลังที่ตามมากันเป็นขบวนทีนี้ก็โอ้โหระเนรนาศเลยฮะ
ฉลับข้ามเลนออกข้างทางบ้างอะไรบ้างไปชนรถเก่งที่ขับสวนมาด้วย
สุดท้ายนะครับกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มนี้เสียชีวิตไปสองนะฮะ
เจ็บสาหัสเจ็บหนักอีกสี่นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นถนนสายสามสองสี่ห้าปลวกแดงหนองใหญ่นะครับ
ในพื้นที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ที่เสียชีวิตอยู่กลางถนนเนี่ยคือนายไมตรีแซ่ลีนะครับอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
มีจักรยานยนต์ของเขาที่ล้มคว่ำอยู่กลางถนนด้วย
แล้วมีคนเจ็บสาหัสอีกสาม สุดท้ายหนึ่งในสามเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
มีเจ็บเล็กน้อยอีกสองจักรยานยนต์เนี่ยพังเสียหายอีกหลายคัน
มีรถหกล้อจอดอยู่เลนฝั่งขวาเลนขวาฝั่งขาเข้าปลวกแดง
แล้วนี่คือมีป้ายทะเบียนของรถหกล้อใช่ไหม
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าเขามากันออกทริปกัน
นะครับขี่จักรยานยนต์มาหลายคันปลายทางคืออ่างเก็บน้ำดอกรายที่
ปลวกแดงขี่กันมาจากตัวเมืองชนบุรีนะครับ
มาถึงจุดตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวฟังเขาก่อนนะฮะ
มากี่คนอะ มามัน เยอะอยู่ครับ ยี่สิบคันได้
แล้วจะไปชนกันได้ยังไงอะ ล้ออยู่ซ้ายสุดแล้วก็ลงขวาสุดครับ
หกล้ออยู่ซ้ายสุดแล้วมาอยู่ขวาสุด เขาโยกออกขวา ยกเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกันเขาโยกเพื่ออะไรไม่งั้นก็ชนเลยครับ
ไปชนชนชนช่วงช่วงท้ายหรือช่วง ช่วงล้อหลัง ล้อหลังครับ
แล้วคนชนคือคนที่ที่ที่ที่เพื่อนที่เสียเหรอ ครับผม
แล้วอีกคนนะอีกคน อีกคนก็ชนเหมือนกันครับ
คนที่จะเสียไป ชนห้าคัน ก็เสียเหมือนกัน ชนชนหกล้อห้าคันเลยเหรอ?
สรุปเสียชีวิตสองเจ็บสี่นะฮะค่ะคือคันที่ชนท้ายรถบรรทุกเนี่ย
เขาเบรกกันไม่ทันเนี่ยชนห้าคัน เขามากันยี่สิบคัน
ที่เหลือก็ออกซ้ายออกขวาฉลับข้ามเลนไปพุ่งข้ามเลน
ไปชนรถยนต์คันหนึ่งด้วยคนขับรถยนต์เนี่ยคือคุณ
สุรีผาสุกนะครับท่านผู้ชมครับ
สัญชาติยานเรากลัวเขาจะตัดหน้าแต่เขาไม่ตัด
แล้วทีนี้พอเหมือนแบบเรากำลังเหมือนจะเบี่ยงออกไป
ทีนี้ก็พอมาอีกทีก็

ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์เข้ามา
นี่ฮะนี่ก็ของรถยนต์นะฮะที่ถูกพุ่งข้ามเลนมาชนเข้าไปด้วยนะครับ
สภาพก็ประตงประตูเนี่ยเนี่ยพังเสียหายตรงนี้นะครับ
ตอนนี้รถต่างเนี่ยอยู่ที่สพปลวกแดงสพปลวกแดงนะครับ
ขณะเดียวกันทางกลุ่มของคนขี่จักรยานยนต์
ที่มีคนเจ็บและเสียชีวิตบอกว่า
รถหกล้อเนี่ยโยกจากซ้ายมาขวาเขาก็เลยชนท้ายแล้วก็เสียหลักกันหมดเลย
ส่วนรถหกล้อเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนนะครับ

หรือว่ากล้องติดหมวกกันน็อกของบรรดาจักรยานยนต์
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ก่อนจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุแห่งความสูญเสียในครั้งนี้